สนับสนุนโดย Big C ถูก
สุดๆไปเลย แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ ไอซ์พิสดาเครือคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
ให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

วันอะไร อ๋อวันนี้ก็วันศุกร์สุดหรรษาจะพาคุณผู้ชมไปรวย

ด้วยการเติมไอเดียความคิดสร้างสรรค์
แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ

ว่าไม่ใช่ก็ว่าเป็นงานเอกสารเกี่ยวกับแบบพับกระดาษไม่ให้มันปิวไง
โอ้โห คิดได้ เห็นนะ ใช่
ผิดผิดทั้งหมด

นี่คุณผู้ชมทราบไหมก้อนหินนี้สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น

เป็นหินสำหรับการตกแต่งบ้าน

แต่เขาบอกนะคะที่จริงสามารถสร้างรายได้ได้เป็นแสน

ก้อนนี้ให้กลายเป็นของฝากที่มีค่าชิ้นเดียวในโลก

หรือว่ารักงานศิลปะต้องติดตามห้ามพลาด
เฮ้ยก็หญิงแค่นี้เนี่ยนะ
มันสามารถสร้างรายได้เป็นแสน
เฮ้ยอยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นออกมาเป็นรูปอะไร
ถ้างั้นเราไปพบกับเจ้าของธุรกิจนี้เลยดีกว่าไหมคะ

แม่บ้านพารวย
เป็นแสน แม่บ้านพารวย

เราก็อยู่กับคุณแอฟวรรณญาเจ้าของธุรกิจ
น้องแอฟนี่ตายหน้าตาเด็กมากเลย
มาเริ่มต้นธุรกิจนี้เนี่ยนะคะหรือว่าเริ่มต้นทำการเพ้นหินเนี่ย

เริ่มต้นมาจากการที่แอฟ ตัดสินใจลาออกจากงานประจำค่ะ

ช่วงนั้นไม่มีงานทำก็เลยคิดอยากจะทำสิ่งที่เราถนัดเนี่ย

ศิลปินต่างประเทศเขาก็เพ้นหินกัน
แล้วก็บ้านเราก็มีหินเยอะแยะมากมายที่เขาจัดสวนอะไรอย่างนี้
เราก็ลองเอามาทำเป็นงานในแบบของเราดู

ลค่าได้ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อแล้วครั้งแรกที่สมมติลาออกจากงานประจำเนี่ยนะ
จะไปเรียนต่อและบอกว่าแอปจะเพ้นหิน
โอ้โหบบยกสร้างของเราเขาก็สะสมจนมีงานจำนวนเกือบเป็นร้อยชิ้นแล้วเราถึงจะเปิดเพจขึ้นมา
วันหนึ่งก็วาดไปเรื่อยระหว่างเรียนปริญญาโทไปด้วย

เริ่มขายทำเป็นธุรกิจเนี่ยครั้งแรกคือที่ไหนคะ
เปิดเพจปุ๊บแล้วก็มีรุ่นพี่รุ่นพี่เขาสนับสนุนบอกเฮ้ยนี่รุ่นน้อง

ก็แบบ พี่รุ่นน้อง ใช่ค่ะสนับสนุน เสียงตอบรับเป็นไงฮะตอน
ตอนแรกดีใจมากคือขายได้ได้ห้าร้อยบาทเขาซื้อสองชิ้น

ก็แปลว่าต่อชิ้นเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมคะ
ชิ้นขนาดไหนสองร้อยห้าสิบเนี่ยประมาณหิน

ค่ะเป็นคล้ายๆหมวก อ๋ออย่างนี้สองร้อย
แล้วถามหน่อยเนี่ยจากก้อนหินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือว่า
เป็นแค่ที่ทับกระดาษ ใช่คนชอบเอาไปทับกระดาษ

จะมีทั้งทำตามออเดอร์นะคะ
แล้วก็ลวดลายสวยงามน่ารักแล้วก็แบบที่บูชา

สมมุติเราซื้อไปเนี่ยเราก็ต้องไปทำพิธี

แล้วก็บูชาที่บ้านเก๋นะ

มีระยะเวลาในการผลิตงานนี่นานขนาดไหน
แล้วแต่อารมณ์เราหรือแล้วแต่ความยากง่าย
แล้วแต่ความยากง่ายของลวดลายเลยค่ะ

ต้องดูหินก่อนด้วยนะคะว่ามีทรงพระพิคเนธหรือเปล่า

ที่ต่างว่ามีหินแล้วชิ้นนี้งานชิ้นนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่

แล้วขอขอสอบถามราคาได้ไหมคะ?

ห้าร้อยบาทพร้อมแพ็กเกจกล่องไม้

จะบอกว่ากล่องเนี่ยนะคะทำให้เพิ่มมูลค่าได้เยอะทีเดียว เปิดเปิดพี่ไอ
เปิดดีเห็นไหม เลย เปิดอย่างนี้นะ แล้ว
องค์พระพิคเนตใส่ลงไป
มันคือของฝากที่มีมูลค่า

เอาจริงนะบางทีเราของขวัญอยู่ประมาณนี้แหละ

สิ่งหนึ่งที่อยากจะรู้นะคะลายที่เป็นเอกลักษณ์ของร้าน

จะเป็นคู่รักตายายค่ะ คู่รักตายาย
คือลูกค้าจะชอบแบบว่ามันมีความหมายดี
อะค่ะ ใช่ค่ะอยู่ไปจนแก่เฒ่า ใช่ อยู่กันไปจนแก่เฒ่า ก็ได้นะคะ

แล้วถ้าสูงสุดที่เคยขายได้ล่ะคะ

จะเป็นตั้งโชว์เซ็ตสี่ตัวค่ะ

หิมะอะไรเงี้ยแอฟก็จะแอฟก็จะทำเป็นนกฮูกขาวให้ ค่ะ อ๋อ

ต้นทุนส่วนใหญ่จะอยู่ที่เวลาค่ะ สีกับเวลา อย่าลืมว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้สองวันเลยนะ ใช่ค่ะ เอาละค่ะ

เท่าไหร่คะทั้งปีเลยนะคะปีที่แล้ว
สองสองแสนห้ากับสามแสน ภูมิใจเนอะมีการส่งออกบ้างไหมคะ ไปต่างประเทศเนี้ย มี
จะอยู่ในโซนเอเชียค่ะประเทศไต้หวันฮ่องกงเขาจะชอบมาก
ต่อไปต้องไปญี่ปุ่น ใช่ต้องบอกว่าเรารู้แล้วล่ะเคล็ดลับสำคัญนะคะก็คือเวลา
เพราะเวลาคือต้นทุนในการผลิตที่สำคัญมากเลยทีเดียวสำหรับธุรกิจนี้นะคะ
มันไม่ใช่ใครจะทำก็ทำได้ด้วยนะแม่ เป็นผลงานที่อาศัยความประณีตละเอียดนะ
แล้วก็อาศัยฝีมืออย่างที่บอกเป็นฝีมือที่เป็นเขาเรียกพรสวรรค์เฉพาะตัวด้วยนะคะ ใช่แม่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะให้น้องแอฟมาสาธิตให้ดู

ก่อน